หนึ่งร้อย ตกลงเป็นซอสแม็กกี้หรือเป็นซอสปรุงรส

จับหัก รถอะไรฮะ

โบในฐานะที่เล่นละครด้วยกัน
เชื่อนะของน้านี่ถูกที่สุดนะ
โมเคยเล่นละครกับนครเหรอ เหรอ ใช่ ใช่นี่

ถอดแล้ว ถอดแล้ว
ซอสปรุงอาหารครับ สูตรเข้มเข้าเนื้อ

ของผมถูกกว่าของน้าถูกสุด น้าถูก อันนี้ถูกกว่าดิ
ทำไมมองสายตาเหมือนอ้อนวอนนะบอกหนูเถอะ

ตั้งแต่มีคนมาแข่งก็มีพี่ดาวขำมินนะที่ทำแบบนี้
แล้วเดี๋ยวข้อสองเขาใช้ตัวช่วยอีกข้อหนึ่ง

เหมือนลูกกวางน้อยๆที่กำลังจะโดน
โดนซานตาคลอสจับไปทำลากเลือด
หมาไม่ใช่หมาลากเลื่อน เนี่ยค่ะ

ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

เหตุการณ์เฉพาะหน้าเป็นอย่างนี้นี่เอง ค่ะ ครับผม ไอ้นี่
นอนเยอะ

นี้ คนนี้ก็น่ากิน โอ้ยคนนี้ก็เสียดาย

ใช่แล้วอันนั้นก็หกร้อยแปดสิบมิลลิลิตร

ซอสปรุงอาหาร หกร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรนะคะ
คุณตอบว่าอันนี้เป็นซอสที่ราคาถูกที่สุด

ซอสปรุงรสแม็กกี้หนึ่งร้อยมิลลิลิตรที่คุณไม่ได้เลือก

ราคาอยู่ที่

ซอสปรุงอาหาร หกร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร
ราคาอยู่ที่
นี่คือสินค้าที่คุณทั้งสองคนเลือกค่ะ

สูตรข้าวเนื้อ หกร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร

นี่คือสินค้าที่คุณทั้งคู่ไม่ได้เลือก
แต่จะชี้วัดว่าคุณจะอยู่หรือคุณจะไป
คุณโบนัสและคุณปาร์คต้องแพงกว่า สามสิบเอ็ด บาทค่ะ

แพงกว่า แพงกว่า
แพงกว่า แพงกว่า ผ่านข้อที่สองมาแล้วค่ะ
ตอนนี้สะสมไปแล้ว สี่พัน บาท

ข้อต่อไปนะคะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ
ข้อต่อไปคำถามก็เหมือนเดิมเลยค่ะ

เกิดค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก

ไม่รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยรักสวยรักงามไหม

ผลิตภัณฑ์จากสีจันทร์
เหมาะกับผิวหน้าคนไทยและคนเอเชีย
แน่นอนค่ะนี่เป็นผลิตภัณฑ์จากสีจันทร์ค่ะ

เป็นแป้งฝุ่นเนื้อละเอียดสิบกรัม
อันที่สองค่ะเป็นแป้งพอกหน้า
สูตรต้นตำรับ ยี่สิบ กรัม
ส่วนอันที่สามค่ะเป็นแป้งมาร์คสูตรทานาคาโก

ผลิตภัณฑ์ทั้งสามแบบจากสีจันนี้

ถามเลยค่ะว่าของทั้งสามชนิดนี้
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดค่ะ
เอาละ คือเท่าที่หนูรู้นะคะ
แบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ของคนไทย
แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ราคาไม่แพง

ใช่ค่ะ ในร้านสะดวกซื้อต่างๆ

ใช่ เขาหนึ่งเลยคือเขามีความธนาคารสิบสี่ กรัม ใช่ครับ

ขออีกทีฮะ

เอ๊ะถามจริงนะคะว่าแป้งมาสุดธนาคารเนี่ย

โอ้โห พี่คะ ฉันอยู่ตรงนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ

ย ฉันปวดเข่าสงสัยแคลเซียมฉันลดนะคะพี่ โอ้ยอันนี้คือหนู

ฟ้าฟ้าฟ้า อะพี่โบเลือกเลยครับ

แป้งมาร์คสุธนาคาโกสิบสี่กรัม
จากสีจันทร์ที่คุณโบนัสและคุณปาร์คไม่ได้เลือก
ราคาอยู่ที่

แป้งพอกหน้าสูตรต้นตำรับยี่สิบกรัมที่คุณเลือก
ราคาอยู่ที่ ห้าสิบห้าบาท

อันนี้มันต้องถูกเอ้ย อันนี้มันต้องแพง กว่าแพงกว่า
ตัวชี้วัดของคุณแป้งฝุ่นเนื้อละเอียดสิบกรัม
ที่โบเคยใช้แล้วเคยใช้อีก
เคยใช้แล้วเคยใช้อีกแต่ดันจำราคาไม่ได้
จะแพงกว่าห้าสิบห้าบาทหรือเปล่า ถ้าแพงกว่าห้าสิบห้าบาท
คุณได้อยู่ต่อให้คุ้มค่าเสื้อคู่ที่คุณซื้อมาค่ะ
ละเอียดที่คุณโบนัสและคุณปั๊กไม่ได้เลือกอยู่ที่

แป้งพอกหน้าค่ะของศรีจันทร์ค่ะราคาถูกที่สุด

ตัวช่วยคุณยังเหลือตัวช่วยหนึ่งแล้วตอนนี้คุณผ่านมาได้นะ

คุณปาร์คและคุณโบนัสสะสมไปแล้วค่ะ แปดพัน บาท

คุยหนูคราวหลังหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วพี่เป๊กกี้

ดีมากค่ะเพราะว่าข้อต่อไปนะคะ
คำถามมูลค่าเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

มา เอ้ย

เจ๊เขาไม่คิดจะมาทำงานบ้างหรือไง
ไปแล้ว เออ

โอ้โห ไอ้บอส

ทำไมอะ เออนี่ไง ของแบบเมื่อกี้

ใครอะ นี่ได้พวงมาลัยล้นหูเลยนะ

ไม่มีผมเนี่ยเหมือนเลยบ้า
เอ้า น้อง เจน อุ้ย ทำงานทำ

สภาพอย่างนี้มาไอโบหงอยเลย

นั่งก่อน เออ ท้องปูดเชียว

ก็พอดีไปแคสงานแล้วก็กลัวแคสไม่ผ่านนะคะ
อยากจะล้างรถเป็นล้างรถไม่เป็นอะ อะไรนะ เดี๋ยวไปดึงเผลอแล้ว
เบิด เบิดเพลินเลยนะ ใครรู้บ้างว่าคอร์สเรียนดนตรีจาก
โรงเรียนดนตรียามาฮ่าแบบกลุ่มสำหรับผู้ใหญ่ สาม คอร์สนี้ คอร์สไหนราคาถูกที่สุด หนึ่ง.
เปียโน สอง ร้องเพลง สาม ไวโอลิน กดติดตาม
กดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบ

กับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์

หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลัง

แท็บเล็ตถ้าคุณทำตามกติกา
และตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

แกงป่วนด้วนราคา

แกงป่วนด้วนรา

ความฮาก็มากขึ้นด้วยนะครับ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เหมือนเดิม

นี่ถ้าฉันใส่เกียร์และขับออกไปเนี่ย

มันคนละอย่างสตาร์ทงานแบบ
พี่เบิร์ด พี่เบิ เอา

เออเขาก็พูดตรงนี่ว่ะ ไอ้นี่บ้าแล้ว

ไอ้นิ่มบ้านี่เป็นตอนฉัน